น้ำใจดีที่มีให้กันและกันเนอะ
ถูกต้องค่ะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกิน
เราจะเห็นพ่อค้าแม่ขายหลายคนที่เขาเนี่ยนะคะมาแจกอาหารให้ทานฟรีกันนะคะ
วันนี้ก็มีอีกเจ้าหนึ่งโอ้โหเป็นพ่อค้าใจดีค่ะ
เขาเอาอะไรมาแจกเอาอะไรมาขายไปดูกันค่ะ
นี่เห็นป้ายไหมคุณไม่มีเงินกินฟรี
โอ้โหใจปั้มมากเลยแต่ใครที่พอมีกำลังจ่ายยี่สิบบาทเขาก็ขายด้วยคุณ
นี่ค่ะเป็นร้านข้าวแกงที่อยู่บริเวณริมถนนด้านข้างสถานีตำรวจภูทรคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะ
ตั้งแต่ช่วงแปดโมงเช้ายาวไปจนถึงตอนเที่ยงวันของทุกวันเลย
ใครอยู่แถวนั้นเนี่ยเรียกว่าต้องมาต่อแถวรอซื้ออาหารกันเพราะราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เนี่ยค่ะเป็นร้านที่ใจดีมากและใจดียิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านคือนายชาคริสเกียรติปริยัติหรือนายเครา
ในคราวเสือดำๆอยู่ข้างในร้านเนี่ยนะคะ เจ้าของร้านสุดหล่ออายุ ยี่สิบแปด ปี เขาบอกว่านี่พี่เขาบอก อ๋อเจ้าของร้าน นี่
จริงแล้วเนี่ยเปิดขายอาหารตามสั่งอยู่แล้ว
แล้วก็ยังเป็นแฟนชายเป็นเจ้าของแฟนชายหมูย่างในคราวด้วย
เห็นเจ้าของร้านแล้วนึกถึงใครรู้ไหม
แล้วยังมีจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยแต่ก็อย่างว่าแหละคุณช่วงนี้เขาไม่ให้กินข้าวที่ร้านใช่ไหม
ก็ได้รับผลกระทบก็ต้องปิดร้านกันไปนะคะเป็นการชั่วคราว
แต่ก็เอาล่ะทุกคนต้องปรับตัวในคราวเขาก็เลยหันมาทำข้าวราดแกงขายแทน
ราคาถูกมากคุณผู้ชมเมนูอยู่ที่เมนูละยี่สิบบาทเท่านั้น ค่ะ
และที่สำคัญคือพี่เขาบอกว่าถ้าใครนะได้รับผลกระทบไม่มีรายได้
ไม่มีงานไม่มีเงินเนี่ยมาจ้ะมากินข้าวได้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์เลยเลี้ยงเลยจ้ะ
นี่คุณถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่นี่แบบว่าใจใหญ่นะ
ที่เรียกว่าสละทรัพย์ส่วนตัวที่สละกำลังส่วนตัวนะคะมา
แบ่งปันมาช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากในช่วงเวลานี้
เอาล่ะกำลังใจดีพลังใจดีแบบนี้ส่งต่อให้กันมันทำให้เรามีความเข้มแข็ง
จะได้ต่อสู้กับสถานการณ์นี้ผ่านพ้นไป